เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะฮะ
มีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีน้องเนี่ย
กำลังไปนั่งทำธุระในห้องน้ำค่ะอ่า
แล้วปรากฏว่าตรงช่องลมตรงผนังห้องน้ำเนี่ย
พอหันไปมองเนี่ยมันเหมือนกับมันมี
เหมือนใครมาแอบดูหรือว่าเอาโทรศัพท์มือถือสอดเข้ามาอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ถ้าจากข้างนอกเนี่ยจะสอดเข้าไปแบบนี้นะฮะ
อ่าแต่ว่าน้องอยู่ข้างในนะค่ะอ่ามีภาพตอนที่
น้องเขาพาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดนะนี่ คือน้องเขาบอก
นั่งทำธุระอยู่เนี่ยมันเหมือนมีโทรศัพท์มือถือสอดเข้ามา
มาแอบดูแล้วจะมาแอบบันทึกภาพหรือเปล่านี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มนะครับของเมื่อค่ำวันก่อน
บ้านอยู่ที่ตำบลประจันตคามนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
พอน้องเห็นแบบนั้นน้องก็ตะโกนเลยร้องขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
ส่วนคนที่มาแอบซุ่มอยู่ที่ห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงด้านนอกบ้านตรงข้างเนี่ย
ได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือของคนที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เสียงเหมือนกับวิ่งหนีออกไปทางป่าหลังบ้าน
นี่นะฮะทางคุณพ่อของน้องก็รีบออกไปตามเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือไปถึงก็เห็นร่องรอยป่าย่าเหมือนกับคนเหยียบคนวิ่งไปอะ
แล้วก็ตามไปเรื่อยขี่จักรยานยนต์ตามไปนะฮะ
จนไปเจอจักรยานยนต์คันนี้ คาดว่าจะเป็นของคนก่อเหตุหรือเปล่ามันมาจอดทิ้งอยู่ตรงนี้ ค่ะ
นี่นะฮะคุณพ่อของน้องตามไปดูนะครับก็ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบ
ก็พบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยก็เป็นของคนในหมู่บ้านนี่แหละ
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะสมมุติว่าชื่อลุงเอลุงเอแกก็มาแกบอกอ๋ออันนี้รถของลุงเอง
แต่ว่าเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อคืนวันเกิดเหตุนะที่บ้านน้องเขาเนี่ยสองทุ่ม
ลุงเอบอกทุ่มหนึ่งของวันนั้นเนี่ยหลานชายหลานชายชื่อต่อมายืมรถไป
จนสามทุ่มต่อกลับมาเนี่ยแต่เดินกลับมาที่บ้าน
ไม่ขี่รถกลับมาเดินกลับมาบอกว่ารถเสียจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ส่วนต่อเนี่ยตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ลุงบอก ถ่ายวีดีโออยู่อย่างเงี้ย
แล้วลูกสาวก็ร้องตะโกนออกมาว่าเห็นในมีคนแอบถ่ายคลิป เห็นโทรศัพท์
ผมก็เลยวิ่งมาดูครับพอวิ่งมาดูปุ๊บผมก็รีบจับรถยนต์ขับลงทุ่งนา
วนเข้าไปนู่นครับวนดูหาไม่เจอผมเลยวนขึ้นมา ไปเจอมอไซค์จอดอยู่นู่นครับ
จอดซุกอยู่ในป่าครับผม ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับผม จากนี้เยอะไหมพี่
ประมาณร้อยเมตรใช่ไหมครับผมผมอยากจะถามเขาว่าทำอย่างนี้ทำไมครับ
เพราะว่าพ่อเขากับผมก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยพ่อเขายังไม่ตาย

ก็ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะยังไงต่อก็มาหาผู้ใหญ่บ้านเขาหน่อยก็แล้วกัน
แต่จากเงื่อนเวลาเนี่ยคือบ้านหลังเกิดเหตุกับทางลุงของตอเนี่ยบอก
คืออะไรอะทุ่มนึงมายืมรถลุงไปสองทุ่มมันเกิดเหตุที่บ้านของน้องเขา
เหมือนกับมีใครมาสอดมือถือมาแอบดูอยู่ข้างห้องน้ำ
สามทุ่มเอาไปเจอไปเจอจักรยานยนต์จอดทิ้งเอาไว้ใช่ไหมแล้วสามทุ่มต่อก็เดินกลับไปที่บ้าน
แล้วต่อก็หายไปเลยทางครอบครัวเลยไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อความปลอดภัยนะฮะเพื่อเอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุซึ่งไม่รู้ว่าคือใครนะ
ค่ะ ก็คือข้อหาบุกรุกยามวิการกับข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทำเอาเขาหวาดระแวงไปกันหมดเลย